ใกล้แล้วค่ะใกล้จะถึงตอนจบแล้ว
สำหรับละครแก๊งป่วนสืบข่าวของเรา
นี่ค่ะเราก็ยิ่งลุ้นตามไปกับหนูนิดนะคุณผู้ชมนะ
ว่าความจริงแล้วพ่อของหนูนิดเนี่ย

คดีที่เกิดขึ้นมันจะคลี่คลายไปยังไง
สัปดาห์นี้ค่ะเป็นเรื่องออกแนวผ่านผลหน่อยเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม
ภาพเมียหลวงกระโดดเกาะกระโปรงรถผัวไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาหยุมกันที่รถไม่พอนะ
พอต้องมาเผชิญหน้ากันก็หยุมกันใน สำนักข่าวด็อกนิว กันไปเลยค่ะ บ่ได้ ต้องเป็นของผม ซื้อบ่ ซื้อผม
มารุมมาตุ้มขนาดไหนติดตามกันได้ในละครวันนี้นะจ๊ะ
ส่วนเบื้องหลังการถ่ายทำค่ะเนื่องจากว่าเมียหลวงเนี่ย
ทำอาชีพขายผัดไทยในตลาดก็มีบางส่วนที่ต้องยกกองไปถ่ายทำที่ตลาดใช่ไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักแสดงจะต้องเจอก็คือ
บรรดาของกินที่สุดแสนจะยั่วจิตยั่ว

จริงคุณผู้ชมค่ะนี่ทั้งแป้งทั้งนนอินทนนท

บอกว่าระหว่างที่ถ่ายไปก็นึกเมนู

แล้วบวกกับที่นี่อากาศร้อนแต่ว่ามันไม่ยั่นเลยเพราะว่าของกินเยอะมากจริง จริงไม่ยั่น
ลังคิดอยู่ว่าจะแวะร้านไหนบ้าง
กะจะไม่กินข้าวเที่ยงแล้วเหมือนจะต้องกินแถวๆนี้ละเอออะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรอะ ของกินมันยั่วตายั่วใจ นึกว่าเรื่องฉันกำลังนั่งแบบ relax อยู่กำลังแบบว่าเออตาย

มันก็หิวมันดูเมื่อกี้นะขวัญมันพูดคุณ

หิวมากเลยอะ คือหิวเหมือนกันนะคะ

โมงเย็นวันนี้แก๊งป่วนสืบข่าว